บอกเลยว่าลองไปเที่ยวดูแล้วจะติดอกติดใจกับสระมโนรา

ผมพาเข้าป่าไปเลยนะครับที่จังหวัดพังงาครับคุณผู้ชมครับที่วนอุทยานสะนางมโนราในตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ
ที่นี่อยู่ในพื้นที่เขตป่าเขาทอยนางหง มีเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบไร่ ห่างจาก ตัวเมืองพังงาไม่ไกลเท่าไหร่ สี่กิโลเมตรเอง อื้อ ฮือ ค่ะ
แล้วมาคุณจะเจอกับสิ่งนี้น้ำตกที่สวยงามแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับน้ำตกสะนางมโนรา
เหมือนสระอโนดาตอะ
คล้ายกัน แต่มันมีที่มาที่ไปทำไมถึงเป็นชื่อนี้ อ๋อ

ฟังนิทานตำนานเรื่องนี้ไหมเรื่องของนางกินรีทั้งเจ็ดตน

เขามีตำนานเล่าแบบนี้ว่านางกินนารีทั้งเจ็ดตนมาเล่นน้ำที่นี่
จากนั้นนายพรานที่ชื่อพรานบุญเข้ามาเห็น
ก็เลยเอาบ่วงบาดไปจับ
ก็หวังจะจับได้สักหนึ่งตน
สุดท้ายได้คนสุดท้องมาที่ชื่อนาง

ก็เลยเป็นที่มาของสระน้ำแห่งนี้

ที่นี่มีความสวยงามมากของน้ำตกนะ
มันดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำตกที่นี่ได้เยอะจริง
แล้วส่วนใหญ่เข้ามาดูธรรมชงธรรมชาติกันด้วย
แล้วก็มาที่นี่สิ่งหนึ่งที่คุณจะสัมผัสได้คือกลิ่นอายของธรรมชาติ
ที่มันร่มรื่นต้นไม้น้อยใหญ่ในวรรณอุทยานแห่งนี้

การเดินทางไปที่นี่บอกเลยว่าคุณต้องอึดนิดนึง
เดินเข้าไปเนี่ยระยะทางสักสองกิโลเมตร
ระหว่างทางคุณก็จะได้เจอกับต้นไม้นานาพันธุ์ให้ศึกษาดูกันไปด้วยว่า

คือมันมีมากมายหลายสายพันธุ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นจุดที่สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้อีกด้วย
สำหรับที่นี่ใครอยากจะไปที่นี่ผมเล่าถึงเส้นทางดีกว่าในการเดินทางไปนะครับ
เอาล่ะออกจากตัวเมืองพังงา ใช้เส้นทางคือทางหลวงหมายเลขสี่หรือว่าถนนเพชรเกษมนั่นเองจำง่ายๆ
ไปทางอำเภอทับปุดระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรเจอปั๊บแยกให้เลี้ยวขวาไปอีกสี่กิโลเมตรก็จะถึงน้ำตกสะนางมโนรา
แต่ยังไงซะผมย้ำว่าคุณผู้ชมลองศึกษาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ค่ะ
ลองไปเสิร์ชดูนะครับสำหรับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ลองไปเที่ยวดูเพราะว่าเป็นสถานที่ที่หลายๆคนเขาพอไปแล้ว อืม

ใช่เพราะว่าประทับใจไงแต่ว่าความสวยงามก็คือเป็นตำนานของป่าหิมพานนั่นแหละ
เขาเปรียบเลยว่ามันมีความสวยงามเหมือนกับสระอโนดาตในตำนาน
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ไปดูอยากให้ไปเห็นด้วยตาของตัวเองจะได้รู้ว่ามันสวยงามขนาดไหนเพราะว่าเมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกเยอะเลย